ผู้ชายที่เป็นบุรุษปรายศนีย์คนหนึ่ง
คุณนัทพงศ์ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่ค่ะกำลังขี่รถส่งของก็
ช่วงนี้ก็อากาศก็ร้อนจัดนะครับ
ปรากฏว่าจู่เขาเนี่ยขี่รถไปไปแล้วก็เป็นลมค่ะ
คุณผู้ชมล้มไปทั้งคันแบบนี้เลยค่ะฮะ
แล้วสุดท้ายผู้ชายคนนี้เนี่ยเสียชีวิตครับ
หลังจากเสียชีวิตก็ไปตรวจมาก็ปรากฏว่า เป็นโควิด
แล้วไม่ใช่รอบแรกด้วยนะ ไม่ใช่รอบแรกด้วย
ซึ่งเขาบอกว่าเพิ่งมาทำงานได้สามวัน
เพิ่งหายจากการป่วยโควิด ยังไง
คืออันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่า
กับอาการป่วยโควิดด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะเป็นภาพตอนที่เขากำลังจะเอาพัสดุเข้าไปส่งที่บ้านของนายชัดชัยพิมพา

บอกว่าตอนที่นายธวัฒน์หรือว่าในตั้มเนี่ย
แล้วก็ล้มลงไปแบบนี้ค่ะทั้งรถทั้งคน
คุณชัดชัยบอกว่าเขาอยู่ในบ้านได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็เลยรีบวิ่งออกมาดู
ก็เห็นว่านอนแน่นิ่งไปแล้วก็เลยรีบตามกู้ภัยมาช่วยปั๊มหัวใจ
แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทันค่ะ
สุดท้ายเนี่ยปรายศนีย์คนนี้เสียชีวิตนะคะ
ญาติญาติกับเพื่อนร่วมงานพอรู้เรื่องก็เสียใจ
กับการจากไปของคุณธวัฒน์ค่ะถึงได้รู้ว่า เออเขาเขานิสัยดีขยันทำงาน
แล้วก็เพิ่งหายป่วยแล้วก็กลับมาทำงานได้เพียงสามวัน
ตรวจหาเชื้อโควิดก็พบว่ามีผลเป็นบวกด้วยนะคะ
ส่วนสาเหตุตอนนี้ที่คาดเดากันว่าที่ล้มลงไปแบบนั้น
ก็น่าจะมาจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดแล้วเขาอาจจะกำลังป่วยด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะล้มลงไปหมดสติแล้วก็เสียชีวิตยื้อเอาไว้ไม่ทันนะคะ
หลังจากนี้ญาติก็จะรับศพไปบำเพ็ญพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ ครับ